คุณผู้ชมครับไปดูหนุ่มคนหนึ่ง
สำหรับคนที่ไปยืนอยู่ในมุมมืด

เขาก็เลยปลอมตัวตำรวจนะปลอมตัวเป็นโจร
ทำทีจะไปป้นเขาเพื่อให้เขารู้ว่าเนี่ย
มันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเขาก็ได้
เขาทำอย่างไรไปดูไปชมครับ

ยืนตั้งนานแล้วตั้งแต่พี่เข้าเซเว่นออกมาเองยังยืนอยู่ตรงเปลี่ยวๆเนี่ย แต่ถามว่าถ้าเวลานี้ถ้าพี่เป็นโจร เองโดนพี่แล้วนะเนี่ย กูกระชากกระเป๋ามึงแล้วแล้วกูหรือว่ากูชิงทรัพย์มึงแล้ว รู้ว่าน้องกำลังเลิกงานแต่พี่คือ อยากให้เองเวลาเปลี่ยวๆอย่างนี้ไม่ใช่จะมายืนอยู่ตรงครับคือผมเพิ่งเลิกงานแล้วพี่กำลังจะกลับห้อง ที่ที่ที่มันมืดๆนะ
โอ้โหน้องเขาก็แบบหน้าถอดสี

ก็ผมจะเดินกลับจากทำงานนะครับ
เออแล้วพี่ทำไมผมผิดตรงไหน

ก็คือเป็นดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์
หรือที่เรารู้จักก็คือจอนนี่มือปราบอินดี้นะฮะ
ปลอมตัวบอกเป็นโจรเฮ้ยน้องมาทำอะไร

คือเขาอยากจะไปให้บทเรียนกับคนคนนี้นะฮะ
เห็นว่าคือเขาไปยืนอยู่ในมุมมืดนานแล้วนะครับ

ก็เลยให้บทเรียนว่า

ไปยืนเปรียวแบบนี้เพราะว่ามันเข้าทางโจร

เช่นหน้าร้านสะดวกซื้อ

ไปส่งหนุ่มคนนี้ที่ปากซอย
แล้วก็นั่งวินกลับหอพักไป

จริงน้องเขาก็เดินมาเฉยนะ

คือต่อไปนี้น้องจะกลัวมุมมืดเพราะว่า

เดี๋ยวไปเจอแล้วตกใจนะครับ